แต่ก่อนจะตัดสินใจทำศัลยกรรมตกแต่งใบหน้า
ก็มีคำแนะนำจากคุณหมอว่าก่อนจะตัดสินใจทำ
จะต้องมีการศึกษาข้อมูลให้ละเอียดรอบด้านนะคะ
ทั้งเลือกสถานพยาบาลให้ถูกต้องได้มาตรฐาน
เลือกคุณหมอที่ดีแล้วก็ได้มาตรฐานด้วยนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ทางคุณหมอผู้เชี่ยวชาญออกมาแนะนำค่ะ
ว่าจริงแล้วแพทย์อายุรกรรม
ก็สามารถทำศัลยกรรมตกแต่งหรือว่าดูแลเรื่องของผิวหนังได้
แต่ทางที่ดีควรจะเลือกแพทย์เฉพาะทางนะคะ
เพราะว่าจะเห็นผลที่ดีแล้วก็น่าจะมั่นใจได้มากกว่าค่ะ
นายแพทย์นันทจักร เกรันพงศ์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง
เปิดเผยนะคะว่ากรณีแพทย์อายุรกรรมทั่วไป
จริงแล้วก็สามารถรักษาผิวหนังหรือทำศัลยกรรมให้ได้นะคะ
เพราะว่าแพทย์ที่เรียน หก ปีสามารถทำได้ค่ะ
แต่แพทย์ที่ต้องการเรียนเฉพาะทางเพิ่มเติม
ก็จะไปศึกษาเฉพาะทางเพื่อเพิ่มความรู้ความเชี่ยวชาญ

เช่นศึกษาต่อด้านตจวิทยา
ซึ่งเป็นสาขาหนึ่งในวิชาแพทยศาสตร์

ทั้งทางด้านอายุรศาสตร์และศัลยศาสตร์
ตจแพทย์จะดูแลผู้ป่วยที่มีปัญหาด้านความสวยงามเกี่ยวกับผิวหนังค่ะ
เช่นหนังศีรษะเส้นผมและเล็บ
นอกจากนี้แพทยสภาไม่ได้ควบคุมนะคะ

จะต้องรักษาผิวหนังเพียงอย่างเดียว
แพทย์อายุรกรรมทั่วไปก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน

และแพทย์เฉพาะทางผิวหนังที่เปิดคลินิก
ความรู้ประสบการณ์และความเชี่ยวชาญ

เฉพาะทางจะสามารถรักษาได้ผล
และปลอดภัยสูงกว่า

สำหรับการพิจารณาเลือกแพทย์
ก่อนตัดสินใจรักษาแบบนี้ค่ะ

ว่าเป็นแพทย์ผิวหนังจริงหรือไม่
สังเกตง่ายๆ เช่น ชื่อคลินิก

เวชกรรมเฉพาะทางผิวหนังเลเซอร์
หากไม่มีคำว่าผิวหนังต่อท้ายชื่อคลินิก
อาจเป็นคลินิกรักษาโรคทั่วไป
ที่สำคัญต้องจดทะเบียนแพทยสภา
เวชกรรมเฉพาะทางผิวหนัง
สอง ควรทราบชื่อนามสกุลของแพทย์ด้วยนะคะ
ว่ามีชื่ออยู่ในสมาคมแพทย์ผิวหนังหรือไม่
ถ้ามีแสดงว่าเป็นแพทย์ผิวหนังจริง
สาม การรักษาต้องมีการประเมินผลร่วมกัน
ระหว่างคนไข้กับหมอตั้งแต่ต้นจนจบ
มีการเปรียบเทียบก่อนทำและหลังทำด้วยค่ะ
ซึ่งก่อนศัลยกรรมหรือรักษาผิวหนังควรหาข้อมูล
และประเมินผลงานแพทย์ให้มั่นใจก่อน
อย่าหลงเชื่อการอวดอ้างโฆษณาเกินจริง
เพราะอาจทำให้เกิดปัญหาการรับบริการ
ที่ไม่ปลอดภัยและไม่ได้ผลค่ะ